นี่ไปเริ่มดูใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์มือถือชอบถ่ายภาพสวยนะฮะ
เมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ที่จะตอบสนองทุกความต้องการได้อย่างแน่นอน
ทำให้สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะฮะ
และยังมีระบบประมวลผลที่สามารถรองรับเครือข่ายที่เร็วที่สุดได้
ซึ่งจะช่วยดาวน์โหลดเนื้อหาต่างได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็ขณะที่กล้องหน้าก็มีความละเอียดถึง แปด ล้านพิกเซลนะครับ
กล้องหลังเนี่ยสิบสองล้านกล้องหน้าเนี่ยแปดล้านนะครับ
ได้ถึง ยี่สิบ รูปแบบทำให้ได้ภาพที่สวยงามคมชัด
แล้วก็แจ้งเตือนทันทีที่เมื่อพบจุดบกพร่องของภาพเช่นภาพเบลอการกระพริบตามีคราบเปื้อนบนเลนหรือว่าการเกิดการย้อนแสงต่างๆนะครับ
ราคาเปิดตัวในสหรัฐเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐคุณผู้ชมกดคูณดูนะฮะ
โดยที่ไทยเปิดให้จองพร้อมกับที่สหรัฐเลยนะฮะตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
แล้วก็จะเปิดรับจองไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมราคา ราคาเป็นเงินบาทนะ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท
แล้วก็ขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดสอง นิ้ว แล้วก็หน้าปัด สี่สิบหก มิล
ขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดสาม นิ้วราคาเริ่มต้น สามร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ
เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะฮะในสหรัฐด้วยนะครับ
สั่งงานด้วยเสียงเป็นตัวช่วยควบคุมอุปกรณ์ภายในบ้าน
แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีสลับอุปกรณ์อย่างไร้รอยต่อด้วย
แล้วก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเรื่องของราคานะครับ
ใครที่ชอบเรื่องของเทคโนโลยีคงจะชอบกัน